ทัศนัยไปขโมยใช่ไหม ที่ที่ฉันจะเล่าให้ฟังต่อไปเนี้ย ครับ
อยากจะหาที่นอนตากแอร์ให้ส่างสักหน่อย
เลยไปเคาะประตูบ้านใครก็ไม่รู้จะขอนอนตากแอร์

ไม่รู้จักค่ะเจ้าของบ้านตกใจเลย
เฮ้ยฉันอยู่กับลูกสาวเธอเป็น ผู้ชายแล้วมาแบบนี้น่ากลัวโอ้ ฮะ

อคือ เล่าเป็นเหตุล่ะค่ะ
ถึงเกิดอาการแบบนี้ถึงเกิดเหตุแบบนี้
นี่ตำรวจสพเมืองชัยนาธเนี่ยนะเขาได้รับแจ้งเหตุว่าผู้ชายคนนี้เมา
แล้วพยายามที่จะงัดเข้าร้านรับทำประกันภัยต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นร้านที่ทำประกันภัยด้วย
อยู่ริมถนนสายสามสี่ศูนย์ชัยนาฏสุพรรณบุรี
ทีนี้พอตำรวจมาถึงปั๊บเนี่ยก็เจอผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในสภาพเมาหนักค่ะ
ลิ้นยังเปรี้ยอยู่เลยพูดจารู้เรื่องนะ
แล้วปากแตกด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมถึงปากแตก
ผู้ชายคนนี้ นั่งอยู่ในรั้วตรงทางเข้า
เอาตัวไปสอบต่อที่โรงพัก ผู้ชายคนนี้เขายังพอพูดจาได้นะ
ยังพอคุยรู้เรื่องบอกกับนักข่าวเลยว่าดื่มมาเยอะ
เมาจริงแหละ ก็แหม่ช่วงปีใหม่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มที่เลยครับ
ทีนี้พอเมาแล้วปั๊บไปทะเลาะกับคนในตลาดค่ะ
ต่อยเปรี้ยงเขาให้ปากแตกเลย

ทีนี้ตอนขี่ระหว่างทางมันง่วง
อยากจะนอนแล้วอะทำยังไงอะ
มาเคาะประตูตรงนี้ขอนอนพักตากแอร์หน่อย
ไม่ได้เอาทรัพย์สินไม่ได้จะขโมย
ไม่ได้จะอะไรเลยแค่ขอนอนเฉย
นี่เขาบอกแบบนี้ทีนี้เจ้าของบ้านที่เขาเปิดเป็นร้านรับทำประกันภัยเนี่ย
คือเธอตกใจนะว่าเอาจริงช่วงปีใหม่ที่ร้านปิด
กำลังนั่งฉลองปีใหม่กันอยู่กับคนในครอบครัวตามที่สบคบอกนี่แหละ
อยู่ดีเนี่ยคนมาเคาะประตูตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งหน้าบ้านมาดึงประตูที่มันล็อกไว้ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
หลายรอบเลยตอนนั้นก็เอ๊ะมีลูกค้าจะมาทำประกันภัยเหรอ
ปีใหม่ร้านเราปิดนี่เอาเดินออกไปดูหน่อยละกัน
เห็นผู้ชายคนนี้เมาหนักเลยค่ะแล้วก็ตะโกนบอกให้เธอเนี่ยเปิดประตู
เธอก็ตะโกนกลับไปจะมาทำอะไร ร้านปิดวันนี้ เออ
คนเมาเขาบอกว่าขอนอนตากแอร์เฉยๆไม่ได้จะขโมยไม่ได้จะทำประกันภัย
เอ อ บอกแบบนี้ เออแล้วท้ายที่สุดค่ะเขาพยายามจะเข้ามาในรั้วข้างในเนี่ย
แล้วก็พยายามเปิดประตูอีกบานนึงทีนี้ทางเจ้าของบ้านเธอก็ไม่ไหวแล้วแหละ
รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปเลยแหม่แปลกอะอยู่ดีดี
ใครจะให้คุณลุงเข้าบ้าน เมาไม่ขับ ต้องกลับบ้านแต่ต้องบ้านตัวเองนะ เออ
เมาไม่ขับจะมาหลับตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน